ก็ช็อกเลยตกใจเลยสงสาร คนแชร์กันเยอะมากตอนนี้ เลยอะ เจ็ดเดือนก่อนยังแค่ลูกตาเนอะนี่ยาวขึ้นมา
เขาเป็นอะไรอะเธอ คือตอนนี้คือเขาบอกว่ามีเงินเข้ามา มะเร็ง เป็นมะเร็งน่าจะเป็น
กันมากมายนะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้เป็นค่ารักษาพยาบาล
ให้เพื่อนผมคนนี้ธรรมดาของชีวิตคนครับ
เราไม่สามารถเลือกที่จะเกิดได้อะไรจะเกิดขึ้นแล้ว
เราก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ก็คือเพื่อนเขาเป็นมะเร็งอย่างที่คุณพูดนั่นแหละ
อืมก็ตอนนี้มันค่อยค่อยลามไปใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับนี่คือเจ็ดเดือนผ่านมา ไม่ค่อยนะก็เร็วอยู่
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวลองหาช่องทางที่จะช่วยเหลือกันนะครับ
ตอนนี้โรคท้องเสียระบาดอย่างรุนแรงนะฮะคุณ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่แบบเป็นแค่คุณท้องเสียเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นโรคระบาด
ไปเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ระบาดไปได้ไงเรื่องท้องเสียไม่เคยได้ยินเขาว่าระบาด
คือตอนนี้คุณหม่ำเองก็เข้าโรงพยาบาลนะฮะป่วยเป็นโรคฮิตอีกคนนะครับ
เรียกว่าทำเอาตกออกตกใจกันอีกทีนะฮะคุณหม่ำเพชรไทยวงคำเหลานะครับ
อันต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งหลังจากเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ด้วยการป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารคุณผู้ชมครับ
ทำให้ร่างกายเนี่ยสู้ผอมนะฮะหลายคนก็เป็นห่วงแกนะฮะ
ล่าสุดนะครับคุณมดซึ่งเป็นเมียของพี่หม่ำเนี่ยนะครับ
ได้มีการโพสต์ภาพขณะที่คุณหม่ำเข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
พร้อมข้อความบอกว่าท้องร่วงท้องเสียกำลังซ่อมอยู่ครับ
ซึ่งหลังจากลงภาพดังกล่าวไป
แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้หายป่วยโดยไว
ขณะที่บางส่วนก็กังวลนะครับว่าอาการดังกล่าว
คล้ายกับไวรัสโรต้า

ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับนางเอกสาวนะฮะ
คุณนุษบา ก็เป็นอยู่
ก็ได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองเข้าโรงพยาบาลพร้อมกับว่า
ขออนุญาตแจ้งข่าวนะครับเรื่องตอนนี้เนี่ย
ท้องเสียกำลังระบาดนะฮะมีเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
คือเป็นเหมือนกับคุณหม่ำเลยชื่อว่าโรต้านี่แหละนะ
อาการท้องเสียเนี่ยถ่ายเหลวรุนแรงมากแล้วก็ถ่ายหลายครั้ง
มีอาเจียนร่วมด้วยรวมถึงมีไข้ปวดท้อง
เสียน้ำแล้วก็เกลือแร่กว่าจะหายต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วันนะครับคุณผู้ชมครับ
สัมผัสเชื้อได้โดยทั่วไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
อาจจะล้างมือไม่สะอาดนะฮะรับเชื้อได้โดยสัมผัสวัตถุปนเปื้อน
หรือบริโภคอาหารเครื่องดื่มที่ติดเชื้อ
คุณหมอบอกว่าไม่มียาแก้ท้องเสียตัวนี้ต้องให้น้ำเกลือประทังไป
อุจจาระถ่ายออกมาเรื่อยจนกว่ามันจะหยุดไปเอง
ป้องกันได้คือล้างมือให้สะอาดบ่อยอันตรายมากนะครับ
ติดต่อแล้วก็สัมผัสจากอาหารปนเปื้อนไม่สะอาด

ซึ่งตอนนี้มันมาจะเป็นกับ มันปนเปื้อนเลย
ไม่ใช่เด็กด้วยอยู่ที่ผู้ใหญ่ ไม่มันปนเปื้อนเลยพี่
ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุอาการท้องเสีย
ที่เขาบอกว่าจะถ่ายเหลวแบบรุนแรงมากอย่างที่คุณหนุ่มบอกเนี่ยนะฮะ

แล้วก็เสียน้ำแล้วก็เกลือแร่เนี่ยมาก
คุณเสียเยอะไหมน้ำกว่าคุณอะ
อะไรนะไม่รู้อาหารประเภทไหนที่มันจะเจอหนักอะไรอย่างนี้
คือมันกว้างมากอะ
ปนเปื้อนในอาหารอาหารอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้

มีคนไข้เนี่ยขนาดเป็นพวกไฮโซเนี่ย

ไฮโซที่แบบว่ามีกินดีแพงกันอย่างนี้
เขาชอบกินของไม่สุกหรือเปล่า?
ก็ไม่รู้ว่าเป็นโลต้าไวรัส

เรากินกาแฟก็กินกันไปตลอดกาแฟก็มีส่วน
จะบอกให้นะไอ้ที่มันอันตรายที่สุดต้องระวังคืออะไรรู้ป่ะน้ำแข็งหลอดเนี่ย

ก็บางทีเนี่ยที่เขาเอาเท้าเขียกันบ้างอะไรบ้าง

บอกว่ามันจะปวดท้องแล้วก็ถ่ายเป็นลักษณะเหลวเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันมียาอยู่ที่ไหน

ทุกประเภท มันเป็นไวรัสพี่ที่มันไปเกาะอยู่ ทุกอย่าง

เหรอทำไมมันเร็วขนาดนี้

มันหายมันหาหมอรักษาไม่ได้จบไหมอีบ้า

เชิญ ฉันกำลังถามว่าเธอเข้าเชื่อเรื่องปีชงไหม

เมษาแต่วันที่อาจารย์ช้างบอกเขาก็เริ่มเข้าแต่

กุมภาพันธ์เขาก็จะไหว้ปีชงกันสักสิบสี่ สิบห้า สิบหกอะไรอย่างนี้

ทำธุรกิจอาหารเสริมก็ถูกหุ้นส่วนโกงเล่นหนังก็โดนโกงก้าตัวนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าปีชงเนี่ยเอางี้กว่าถามมาเลยดีกว่านี่โทรไปแล้วนะ
ดำวันหลังผมซื้อไอ้นี่ให้ไหมยาลดเสลดอะไรอย่างเงี้ย เชิญครับคุณอาร์ต
นี่ผัวฉันไม่ใช่น้องคุณอาร์ตพระสุทธิ์นี่นี่อาร์ตปีชงเหรอ?

เธอเกิดปีอะไรทำไมถึงเชื่อเรื่องปีชง
ปีอะไรทำไมถึงเชื่อเรื่อง ปีจอครับปีจอพี่มด ปีจอชงไหม ปีจอปีจอนี่ชงกี่เปอร์เซ็นต์

โดนโกงอะไรไปบ้างปีนี้
ปีนี้โดนโกงก็มีหนังครับ
โดนอะ โดนโกงไปเท่าไหร่ไอ้ที่โดนโกงหนังเนี่ยโดนโกงไปเท่าไหร่
โดนโดนโกงจริงมันโดนโดนเรื่องแบบเรื่องไปถ่ายกับเงินประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสนแปดแสนประมาณนั้นครับ แปดแสน โอ้เจ็ด อ๋อ

เพราะว่าเขาให้ผมไปแล้วแสนนึง อืมก็เหลือ

เขาบอกคุณก็โดนหุ้นส่วนเนี่ยโกงเงินอีกเหรอ

อันนั้นเป็นเป็นเอ่อที่ทำอาหาร
ตัวเก่า ที่ยังไม่ได้ออกขายเพราะเพราะว่ารู้ก่อน
อืม รู้ก่อนก็เลยไม่ขาย
แต่ว่าเรื่องกรณีการโกงแบบไหนเนี่ยอันนี้

เพราะ ว่าเดี๋ยวเขาเขาเขาจับทางเราได้ เออ อืมอ๋ อ

เพราะฉะนั้น ณวันนี้คุณก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่คุณเอ่อ ใช่ครับ
โดนโกงไปไม่ว่าจะเป็นโกงค่าตัว

หน้ามันดีเรื่องชงเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนของผมนะ ผมรู้สึกว่า เออ ขอขออนุญาตให้กล้องอย่าอย่า

คราบเคลิบอะไรในปากมันจะดูไม่เหมาะ อยากอยากอยากให้รู้สึกว่าว่าว่ามันปีหน้าให้มันข้ามผ่านสิ่งที่ไม่ดีเฉยๆแค่นั้นเองครับไม่ได้คิดว่าคิดว่าต้องชงแล้วก็แล้วก็ไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ อืมฮะเอาละฮะ
ปล่อยให้เขาไปตัดผมดีไหมฮะ เออเชิญนะครับเอาไป
โอเค โอเคไปตัดผมก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันขอบคุณอาร์ตพศุตม์
อะโอเค อะ ครับ ครับครับ

มีข่าวกันว่ามีข่าวอยู่พักนึง
รายการเราก็นำเสนอไปว่าเธอจะขอยกเลิกสัญญา
เหมือนจะเทกองแล้วก็ไม่ได้เท

แล้วก็โดดมาร่วมงานละครช่องแปดทันทีเลยนะคะ

เมื่อเจอกันนะคะก็เลยถามถึงการร่วมงานว่า
เป็นยังไงบ้างแล้วก็รวมถึงการที่เข้าไปสวัสดีปีใหม่

ชิชยากรณสูตรซึ่งที่ว่า

แล้วคนก็มองว่าคืนสัญญากับทางกองประกวดหมดเรียบร้อยแล้วเหรอ

ก็เลยไปสวัสดีปีใหม่และกราบขอพร

เธอก็บอกว่าไม่ได้คุยค่ะตั้งใจไปขอพร

เดี๋ยวนี้ตอบเป็นนางงามจริงเลยนะ

แต่หลายคนจับตามองว่าเราเนี่ยมีภาพกับทุกคนเลย
เว้นคุณออนที่กล่าวไว้นะฮะ

พอน้ำตาลเข้าไปก็เห็นพี่บอกว่าเขาไม่ว่าง

จริงแล้วตานก็ขอพรทางไลน์เป็นปกติอยู่แล้ว

และทุกครั้งรับงานต้องบอกกับทางกองไหม
อีเวนต์ทั่วไปอีเวนต์ทั่วไปหมดไปแล้วค่ะ
มีละครอย่างเดียวติดอยู่อีกปีกว่า

ก็ใช่ค่ะถ้ามีละครเข้ามาก็มีทางกอง
จะมาคุยกับพี่ทางผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับ

เรื่องนี้แมนจริงนะผมบอกเลยคุณฟิล์มอะ

คือจริงแล้วเรื่องนี้มันผ่านไปนานมากแล้วนะครับ
คุณทรีมเขาก็ออกมาบอกว่าอย่าขุดเรื่องนี้มาพูดอะไรกันอีก
จริงอันนี้เรื่องจริงเด็กมันโตแล้วอะ นะฮะ

คือก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวนะครับว่า

ออกมาล่าสุดเนี่ยก็มีคนที่เห็นใจคุณฟิล์มเนี่ย
เขาก็มีการมาแชร์มาโพสต์มาแฮชแท็กกันนะว่า

เรื่องราวในอดีตที่เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ต้องถูกฉุดไป กลายเป็น คนทำ เสียชื่อเสียงไป
อะไรอย่างเงี้ย นักข่าวก็ไปเจอฟิล์ม ฟรีสไปเลย

เออเขาไปถามฟิล์มบอกรู้สึกยังไงเรื่องนี้ฟิล์มก็บอกนะบอกว่าเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว
คนก็เอากลับมาลื้อฟื้นนะฮะซึ่งมันก็ในส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวเขาเองอยู่แล้ว
อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่วันแรกแต่ตอนนี้ผมอยากให้มันอย่าไปกระทบกับใครมากกว่า
ถ้าเราไม่ให้ความชัดเจนกับสังคมตั้งแต่ตอนแรกสังคมก็จะหยิบมาพูดกันตลอดเวลา
แต่ณวันนี้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น เขาก็ต้องเอาออกมาพูดกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ อืม
แต่ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกอย่างที่บอกไปอาจจะนานหน่อย
แต่ทุกวันนี้เรื่องก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
นักข่าวถามต่อบอกว่ากับชื่อเสียงที่เสียไปรู้สึกยังไงบ้าง
ตัวผมเฉยๆทุกวันนี้ผมรู้ตัวผมทำอะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทำของผมเหมือนกัน นะ อืม เออ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นต้นเหตุนะครับจะไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้
เพราะมันเป็นต้นเหตุด้วยกันทั้งนั้นแต่วันนี้เรารู้แล้วเราก็แก้ไขปรับปรุงมันให้ดีขึ้น
ไม่เป็นไรครับเริ่มกันใหม่ทำงานกันใหม่ได้นะฮะหลังจากนั้นนักข่าวถามว่าเหมือนเราก็อยากจะให้เรื่องนี้จบลงแล้ว แล้วไง
มันก็ดีต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คิดถึงกันขอบคุณมากที่ส่งกำลังใจมาให้
แต่จริงแล้วคนที่เขาไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอยากให้เขามีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีต่อ ไป จ้ะ
เขาหมายถึง เด็กๆนะฮะ ผมเห็นว่าคนที่ไม่รู้เรื่องแต่มันต้องมานั่งถูกพิพากษาไปด้วย น้อง
ผมว่ามันไม่แฟร์ดูแล้วน่าสงสารไม่ค่อยมีทำเท่าไหร่
เพราะจริงแล้วเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการกระทำ
ดีมากคือผมฟังแล้วผมผมอ่านแล้วผมเฮ้ยฟิล์มมันโตขึ้นมากนะ
ผมรู้จักฟิล์มมาตั้งแต่เด็กแล้วผมรู้สึกแบบ
คือครั้งนี้ผมทำให้ผมรู้สึกเลยว่าคนคนนี้แม่งแมนจริงที่พูดแบบนี้ได้
ผมเองยังคิดไม่ออกนะถ้าจะบอกว่า

ผม เองก็เป็นต้น เหตุเหมือนกันที่ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น เรา จะพูดยังไง
เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษใครเลย ถูกไหมฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าไปพาดพิงถึงคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร
นั่นคือหมายถึงเด็กคือถ้าโทษโทษผู้ใหญ่
พอฟิล์มเขามองอย่างนี้เนี่ยเรื่องมันมันสวยงามแล้วจบแล้ว

ฉะนั้นก็จบเนอะเรื่องนี้เพราะว่า

ใช่อย่าไปอะไรเลยเข้าใจว่าทุกคนอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงคุณฟิล์ม
อยากจะพิทักษ์สังคมแต่บางครั้งไอ้การพิทักษ์สังคมคุณเอง
มันไปทำให้ชีวิตของเด็กอีกคนนึงเขาอยู่ลำบาก
ก็อย่าไปทำเลยเนอะเรื่องในอดีตก็ช่างมัน

เพราะว่าความจริงมันก็ออกมาแล้วล่ะ
ช่วงหน้าคุณแอปเขาบอกว่ายังไงคุณหนุ่ม

เหตุที่เขาแยกกันเนี่ยคุณแอฟไม่เคยพูดว่าเพราะอะไร

ลั่นว่าถ้าพูดหมดสงการจะเดือดร้อน
ถ้าเขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปหมด

นักข่าวไปถามเยอะสิ่งที่นางตอบมาบอก

คนที่เดือดร้อนคือคุณสงการ

เรื่องนี้หนุ่มไม่ยุ่ง รีเทลอะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่อย่างที่บอกกันว่า
คุณแอปคุณสงการหลายคนก็ลุ้นให้คืนดีกันตลอด
นักข่าวเวลาเจอเขาก็ไปถามเขาเป็นยังไง
มีโอกาสรีเทิร์นกันไหมสารพัดเลย
ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวที่ร้อนแรงมาก

ก็มีคนบอกว่าเขาจะคืนดีกัน
อะไรนะฝรั่งเศสกันสองคนกับลูก
ตอนนั้นเป็นเรื่องเก่าจนเขากลับมาแล้วคนก็ลุ้นว่าจะคืนดีกันหรือเปล่า

ว่าคุณปางมือที่สามไหมนู่นนี่นั่นก็
คนก็จับว่าไม่เป็นใครถ้าทำให้ครอบครัวนี้เขาแตกแยก

คือกลายแบบทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ของคุณสงการ

แม้เราไปเราก็ไปอุ้มกับไอ้สิงโตขาวอะ

คนก็บอกเมื่อไหร่นางจะกลับมาคืนดีกัน
เพราะว่าเห็นมีบางทีลงไอจงไอจีมีการ
ส่งหากันแท็กหาเขากันด้วย
ว่าไอ้ครอบครัวจะกลับมาเหมือนเดิมนะ

คุณแอปเขายืนยันว่าเขาตัดสินใจมาดีแล้ว
จนทำให้คนบางกลุ่มด่าว่า

คุณแอปก็ยังไปโดนด่าอีกว่าทำไมไม่เห็นแก่ลูกสาว

ต้องกลายเป็นเด็กที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์
ล่าสุดในความเป็นแม่

ข้อความที่คนมาถล่มด่านางกันเนี่ย

ความอธิบายในของคุณจ๋ายศินีเนี่ยแหละ

คุณแอปนี่ก็คือเป็นเด็กของคุณบ้านคุณจ๋าเหมือนกันเหรอ
ก็รักประกาศิษย์ไง อ๋อเหรอ

ที่เรตติ้งยี่สิบเลยไงเล่นกับอ้ำอะ เป็นบ้านนี้เลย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

เล่นกับอ้ำที่ พระเอกซาดิสซาดิส จำเลยรัก คุณแอฟเขาก็มาสัมภาษณ์กับคุณกับคุณจ๋าเนี่ยแหละ อีกอันนึงจำเลยรัก

จริงแยกกับกันอยู่

ที่จริงแยกกันแยกมาอยู่กับปีใหม่เองเนี่ย

มันเป็นระยะเวลาพอสมควรที่เราพูดได้

ก็ได้พิสูจน์ว่าเราดูแลเขาได้

เพราะเราไม่สามารถที่จะไปแก้ในสิ่งที่ทุกคนคิดได้
สิ่งที่ทุกคนพูดถึง

ทำไมถึงทำอย่างนี้สงสารเด็กบ้างไหม

อันนี้นางบอกนางเจอบ่อยมาก
แล้วก็แอปจะรู้สึกกับมันมาก

เราเลือกที่จะแก้ปัญหา
แล้วเราเลือกทางนี้อยากจะอธิบายว่า
ไม่มีใครอยากจะมีครอบครัวที่

ความฝ่ายฝันทุกคนก็อยากจะมีครอบครัวอยู่พร้อม

ของแต่ละคนลูกเห็นพ่อแม่
อยู่ไม่รักกันถามจริงเถอะ

คือเขาได้เจอคุณพ่ออาทิตย์ละครั้ง

อาจจะแบ่งลูกเขาไปเจอกับพ่อ

คือ part แห่งความสุขดีกว่าที่อยู่ด้วยกัน
พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็มันไม่ได้มีความสุข
ดีกว่าอยู่ด้วยกันแล้วเขาเห็นถึงความแตกแยก

ถามว่าเหนื่อยไหมนางก็บอกนางยอมรับว่าเหนื่อย

แต่ก็ต้องมีสตินิดนึงและพยายามบอกตัวเองว่า

แต่พูดถึงมันเป็นเรื่องที่น่าใจหายนะคู่นี้

แต่งงานซับซึ้งมากนะ เขาบอกว่าก็ต้อง
ทุกวันนี้ใครจะว่านะประโยคที่เธอจัวเมื่อกี้ว่าถ้าบอกอะ
หมดก็ไม่ได้ทางนั้นก็ไม่เข้าใจเลยว่าเออมาว่าเรา

ถ้าเราจะเคลียร์ตัวเองแต่ไปกระทบคนอื่น
มันไม่แฟร์ไม่เป็นไร

คือถ้าสมมุตินางบอกนางมาเคลียร์ทุกเรื่องหมดเนี่ย

เพราะฉะนั้นนางบอกนางก็ยอมรับผล

นางก็ไม่ได้บอกว่า เป็นเรื่องภายในครอบครัวไม่จำเป็นต้องมานั่งแฉกัน

เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่แล้วกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุด

ไม่ยังนางพูดไปอย่างนั้น

ยังนะฮะแต่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีก็ดาราก็เกิด

ไม่เขาพูดว่าเป็นแครรี่เบบี้

เหมือนจริงก็เหมือนถึงว่าพูดถึงอนาคต
โอเคไปแล้วเอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกับ
ข่าวใส่ไข่ได้ใหม่วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ